มาดูความขึ้นหน้าเหตุการณ์สยดสยองเมื่อเช้ามืดเมื่อวาน
คุณผู้ชมหลังจากที่มีชายหญิงกลุ่มหนึ่งประมาณสิบคนขับรถสี่คันมาจากปฐุมตั้งแต่คืนของวันพฤหัส
แล้วไปเช้าที่ตราดเดินทางไปเที่ยวเกาะช้างวันหยุดยาวศุกร์เสาร์อาทิตย์
จอดปั๊มน้ำมันเพื่อนก็เอ๊ะอะไรอยู่ใต้ท้องรถให้ถอยรถออกไป
ปรากฏว่าไปเจอซากของชิ้นส่วนมนุษย์ จำไม่ได้เป็นผู้หญิงผู้ชาย
จำไม่ได้ว่าเป็นใครเพราะเศษซากมันเละมากเหลือเกิน
คุณผู้ชมไปดูภาพวงจรปิดก่อนเพราะล่าสุดรู้แล้วว่าผู้ตายเป็นใครครับ
สายสายสุขุมวิทสายเก่าครับ ดูสิฮะ
คนเห็นในช็อกเลยนะ ตกอกตกใจว่าไปลากคนจากไหนมา ใช่
แล้วสภาพเนี่ยไม่ใช่เป็นร่างคนเห็นชัดนะมันริ่งหมดแล้วอะ เศษชิ้นส่วน
เป็นเศษไม่รู้เลยเพศไหน
คันที่ขับมานี่ก็หลอนไปหมดเลยนะทำให้การไปเที่ยวทริปนี้แบบไม่สนุกเอาซะเลย
ตอนแรกที่เขาเหยียบเขายังเข้าใจว่าแบบเป็นซากสุนัขหรือเปล่า ใช่ใช่
ก็ใครจะไปรู้เนอะขับกันมาเรื่อยนะฮะ
ฟ้าสางมามาเจอศพแบบนี้ตกใจสิฮะก็ต้องแจ้งตำรวจนะฮะ
ตำรวจสพเขาสมิงไปไปตรวจสอบนะฮะไปถึงเนี่ยคือปั๊มน้ำมันนะฮะ
อยู่ที่ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงที่ตราดคนก็มุงดูเต็มไปหมดตกอกตกใจนะฮะ
ชิ้นส่วนมนุษย์กระจายเต็มพื้นเป็นทางยาวคุณผู้ชมนะฮะ
สภาพมันเละมากนะมองไม่ออกนะฮะระบุไม่ได้ว่าเป็นเพศอะไร
แล้วที่สำคัญไม่มีหัวนะครับเหลือเพียงแค่ช่วงลำตัวคือ
ทะเบียนหนึ่งกไก่ถถุงห้าแปดสี่หนึ่งกรุงเทพคนขับคือนายสหรัฐอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะ
ทีนี้เพื่อนร่วมทางที่มากันสี่คันสิบกว่าคนชายหญิงเขาบอกว่า
คือกลุ่มของตนเองยืนยันไม่ได้เป็นคนชนเพราะรถก็เห็นอยู่ว่าไม่มีสภาพการชนเลย
ไม่ได้มีรอยอะไรเลยค่ะนะฮะแต่เขาบอกว่าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยว
คือเขามาเที่ยวเขาขับรถมาจากปฐุมนะฮะก็มากันสี่คันนะฮะเพื่อนกัน
สักสิบคนได้ขับตามตามกันมาออกจากปฐุมตอนกลางคืนจะไปเที่ยวเกาะช้างกันนะ
พอถึงจุดเกิดเหตุมันคือบริเวณสะพานครองเล็กหมู่เจ็ดตำบลวันยาวอำเภอขลุง
ตอนสักตีห้าครึ่งสังเกตเอ๊ะอะไรมันมีซากอะไรบางอย่าง
ตอนแรกนึกว่าซากหมาหรือเปล่านะก็เลยขับคล่อมไป
เขาเห็นแล้วนะมันมืดอยู่เลยขับคร่อมไป
ก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะขับคล่อมซากที่คิดว่าหมาไป
พอไปถึงปั๊มน้ำมันที่เขาสมิงเอ๊ะอะไรอยู่ใต้ท้องรถ
ตอนแรกก็ยังไม่เอกใจเป็นซากมนุษย์นะฮะก็เลยให้เด็กปั๊มมาช่วยดึงออก
ดึงไม่ออกสังเกตเห็นเฮ้ยมันไม่ใช่มนุษย์แล้วอะ
มันเหมือนเป็นชิ้นส่วนคนอะ เออเอาขออภัยไหม ไม่ใช่สุนัขแล้วอะนะ
ไม่ใช่สุนัขแล้วนะฮะมันเหมือนเป็นชิ้นส่วนคนอะ
มันมีแบบเฮ้ยเสื้อผ้าเฮ้ยมีแขนขาค่ะ
ไม่ได้แล้วถอยรถออกมาดูก่อนตกใจฮะต้องแจ้งตำรวจมาตรวจสอบเลย
นะฮะแล้วคุณผู้ชมคิดดูนะระยะทางที่เขาบอกว่าเขาเห็นซากอะไรบางอย่าง
อยู่ใต้ท้องรถอะนะตรงตรงสะพานคลองเล็กอะนะ
หมู่เจ็ดนะฮะตรงจันทบุรีเนี่ยนะ
มาถึงปั๊มเนี่ยยี่สิบกิโล

กิโลหมายความว่าเขาขับลากซากนั้นมา ยี่สิบ กิโล

ไปฟังเสียงหนึ่งของกลุ่มเพื่อนที่ที่ประสบเหตุนะฮะ
ตอนที่เราเหยียบไปนี่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไง

เพราะว่ามันเละมากครับ อืมไปรู้อีกทียังไงครับ
รู้อีกทีจอดแวะปั๊มครับครับแล้วพอรถน้องคันสุดท้าย
ถอยหลังออก ชิ้นส่วนมันหลุดออกมาครับ
ตอนแรกก็ยังคิดว่าเป็นสุนัข อืม ก็เลยให้เด็กปั๊ม
คิดว่าเก็บไปทิ้งอะครับแต่ทีนี้พอดูใกล้ใกล้แล้ว
มันไม่ใช่อะครับก็เลย โทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งกู้ภัยครับ
คุณผู้ชมคงสงสัยว่าแล้วคนคนนั้นไปอยู่กลางถนนได้อย่างไร
คือก่อนเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นมีกู้ภัยในพื้นที่ได้รับแจ้งมาว่า
มีรถไปชนคนเดินเท้าคือคนข้ามถนนแล้วก็มีคนเสียชีวิต
นะฮะกู้ภัยได้รับแจ้งมากำลังจะขับรถไปตรวจสอบจุดที่มีคนแจ้ง
แต่พอไปถึงไม่เจอคนที่โดนชนไม่เจอเหตุการณ์ใดทั้งสิ้น
คนนั้นหายไปแล้วก็ปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่มีรถคันนี้
ลากซากของมนุษย์เนี่ยไปถึงปั๊มน้ำมันยี่สิบกิโลก็เลยคิดว่า
เนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีการแจ้งตั้งแต่แรก ใช่เพราะว่าแจ้งมาตอนประมาณตีสี่กว่า
มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกันนะ นั่นหมายความว่ามีคนชนให้เขาเสียชีวิตก่อน
ก่อนที่แก๊งที่ไปเที่ยวเนี้ยจะมาเจอ แล้วขับลากไปนะครับก็
ภายหลังว่าผู้ตายชื่อว่านายสำเร็จขวากุฎแค่อายุห้าสิบสี่ปี
ก็เป็นคนในพื้นที่เลยครับเป็นชาวบ้านอยู่ในหมู่ห้าตำบลวังวันยาว
ญาติเขาบอกว่าใช่นี่แหละคือนายสำเร็จจำเสื้อผ้าจำรองเท้าได้
นายสำเร็จเป็นผู้ป่วยจิตเวทมานานนะฮะ
แล้วเขาเคยเป็นอดีตทหารผ่านศึกมาก่อน
ชักจะมีอาการหลอนมาระยะหนึ่งแล้ว
แล้วเขาชอบเดินออกไปจากบ้านตอนกลางคืน
ครอบครัวบอกว่าเตรียมใจไว้แล้วนะว่าวันหนึ่งมันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็มาทราบข่าวว่ามีคนไปเจอซากตอนฟ้าสางที่จันทบุรีที่ตราดนี่แหละคุณผู้ชม
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ยังไงถ้าเกิดว่ามีญาติเป็นผู้ป่วยแบบนี้
เป็นจิตเวทแบบนี้แล้วคุณรู้ว่าเขาชอบออกจากบ้าน

ใช่เราถึงเตือนกันเป็นประจำว่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ขออภัยเถอะถ้าล่ามได้ก็ควรจะทำ
ปิดประตูล็อกอะไรให้มิดชิดโดยไม่อยากให้เกิดความสูญเสียแบบนี้ค่ะ